พอเอามือจับกุญแจปุ๊บเสียงมาอย่างนี้พี่แจ๊ค อืม อุ้ย
คิดในใจเอาวะเงยหน้าขึ้นไปดูซะหน่อย
พอเงยหน้าขึ้นไปอะพี่แจ๊คมันเห็นแค่นี้
แต่รู้ว่าเป็นผู้ชายอืมใส่เสื้อสีขาวอ่า
ที่แปลกคือข้างหลัง มีเป็นเหมือนผู้หญิงยืนซ้อนอยู่
ชั้นสองมันจะเป็นมุ้งแอร์พี่แจ๊คเคยเห็นมุ้งแอร์ใช่ไหมครับ
มันจะทึบถูกไหม อ่า จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย
พ่อเขาอะยกมุ้งแอร์เนี้ยให้น้าอีกคน อืม
พอเก็บมุ้งแอร์พี่แจ๊ค อืม หลังมุ้งอะ อืม
มันมีเสาอยู่ต้นนึงน้ำมันเยิ้มเลย

ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ
ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่ม
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังเรื่องราวหลอน
จากเหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียลไปพร้อมๆกัน

แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั้น

สำหรับท่านไหนที่มีประสบการณ์หลอน

อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการ
ทางทีมงานของเรานั้นรอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

รับเชิญที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอน
เขาจะมีเรื่องอะไรมาฝากชาวสถานีผีดุ
ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ

แขกรับเชิญที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์หลอน

ทุดงในดงผีนี่คนถามเยอะมาก

อันนี้ก็เป็นกระแสเหมือนกัน
คนเข้าไปเช็คเอ๊ะที่ไหนนะ

เขาจะรู้เพราะว่าถ้าพูดถึงเรื่องของค่ายอะ

ยิ่งเป็นยุคนี้ชาวเน็ต

คุณรถครับถ้าพูดถึงเรื่องของความเชื่อเกี่ยว
เรื่องผีเรื่องสางผมมีกราฟให้ร้อยเปอร์

โลกนี้มีผีแน่ กลัวผีไหม?
ตัวเป็นคนเห็นบ่อยครับก็เลยรู้สึกมันไม่กลัวไปแล้วใช่ เห็นจนแบบ เออเออผี ใช่ใช่ครับประมาณนั้นครับพี่แจ๊ค ผมไม่อยาก
มีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ไม่เคยคิดจะเป็นอย่างนั้น
ผมคงคงทำใจ ไม่ได้ ไม่เอาไม่เอา มาที่เรื่องนี้ดีกว่าครับต้องลองดูพี่แจ๊คเผื่อพี่แจ๊คจะชอบ

มาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

เรื่องนี้น้องผมบอกว่าน่าจะสักประมาณยี่สิบปีแล้วครับ

คือเดี๋ยวผมต้องเท้าความก่อนว่า

คุณย่าผมเนี่ยท่านเป็นคนที่
เวลา เหมือนกับหาทำเลครับพี่แจ๊ค

แต่จะบอกนะท่านขายก๋วยเตี๋ยว
อยู่ที่อยู่ที่หัวหิน
บ้านหลังแรกเนี่ยเป็นเป็นบ้านเช่าเป็นบ้านไม้ ครับ
ชั้นสองของบ้านเนี่ยมีเสาตกน้ำมันต้นเบลอเลย อ่า

มันท่านก็ฝันฝันว่ามีผู้หญิงมาเข้าฝันบอกว่า
ขอเสื้อผ้าหน่อยไม่มีเสื้อผ้าใส่ ครับ
ท่านก็เลยเอาผ้าไปผูก ครับ อืม
ก็หลังจากนั้นก็ทำมาค้าขึ้นขายดี ครับ
นั่นเป็นที่มาของว่าอ๋อเวลาจะหาที่ทำธุรกิจทำเล
ไม่ว่าจะเปิดร้านเปิดร้านอะไรก็แล้วแต่ขอเป็นทางสามแพร่ง

แล้วหอที่มีบ้านที่มีเสาตกน้ำมัน
คือสมัยก่อนอะท่านท่านท่านว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็

พอมาคุยกันทีหลังครับพี่ แจ๊คมันเหมือนมันพอจะอธิบายได้ใน เรื่องของทางสามแพร่งนะ อ่า อ่า
แต่ไอ้เสาตกน้ำมันเนี่ยผมไม่ไม่ ไม่มีอะ ส่วนตัวผม ก็ไม่เอา ไม่ไม่เออ เออเออเออ
แต่คือไอ้ทางสามแพ่งเนี่ยเราเข้าใจได้ว่า เวลารถผ่านหรือทนผ่านไปผ่านมามันอยู่ตรงกลางไงฮะ

อืม ก็อาจจะแบบทำให้เป็นจุดเด่นจุดสนใจของคน

แต่มุมมองคนทั่วไปจะไม่เอาเพราะทางสามแพร่งมันมักจะเกิดอุบัติเหตุ

และยิ่งเป็นเสาตกน้ำมันไม่ต้องไปหาคำอธิบาย
แต่ท่านคิดคิดต่าง

เพราะว่าอย่างอย่างบ้านผมที่กรุงเทพเนี่ยที่เคยเล่าอยู่ในเรื่องตรงสเปคเนี่ย
ก็อยู่ตรงกลางตรงกลางทางสามแพ่งเลยเพียงแต่ข้อ

หลังบ้านมันจะตรงกับเมนเผาศพมันก็เลยแปลกๆนิดนึงครับ
ส่วนเรื่องนี้มันก็เป็นความเชื่อแบบคนไทยแล้วกัน
ถ้าพอเราพูดถึงเสาตกน้ำมันนะครับ
เรื่องมีอยู่ว่าน้องสาวผมเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาอายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า ตอนนั้นก็เหมือนแบบโอ้อยากมีความรักมาก
เขาก็เลยไปไปเล่นฟิตเนสแล้วเขาก็เจอผู้ชายคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเขาชอบผู้ชายคนนี้

ทีนี้สมัยก่อนเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเวลาเราเวลาเราจะโทรศัพท์นะครับ
โทรศัพท์ถ้าเกิดไม่ใช่แบบเบอร์เขาเรียกไงเบอร์ประจำอะเราก็ต้องเป็นเบอร์เติมเงินใช่ไหม ใช่
เขาก็จะต้องแบบเอาหาเงินเนี่ยเพื่อไปเติมบัตร

เด็กอายุสิบสี่จะหาเงินที่ไหนมาเติมเงินโทรศัพท์ได้ทุกวันใช่ไหมครับ
พ่อ เขาก็ด้วยความที่ว่าที่บ้านคุณพ่อเนี่ยก็ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันเขาก็ มัน
เป็นลิ้นชักอะครับแล้วไอ้ลิ้นชักเนี่ยมันจะมีช่อง
เขาก็เอามือเนี่ยค่อยคือด้วยความที่เด็กมือเล็ก

นึกภาพออกเลยผมเคยทำ
แล้วก็หยิบเหรียญห้าออกมา นึกภาพออก ครับ แต่อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ใช่เหรียญห้าอันเนี้ยเป็นแบงค์ร้อยแบงค์พันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบค่อยๆเขี่ยเขี่ยออกมาอะถามว่า อืม
เขารู้ไหมเขารู้แหละผู้ใหญ่อะเพราะว่าเขา เวลาเขาขายของได้เขา
ก็นับเงินใช่ไหมครับแต่ทีนี้เขาก็ จะดูซิว่าจะสารภาพเมื่อไหร่
น้องผมก็ไม่สารภาพก็เนี่ยขโมยเงินไปเรื่อย
จนกระทั่งวันหนึ่งน้าผมก็บอกว่า
เขาจะไม่ทนละ
วันนั้นเขาจะออกไปเล่นฟิตเนสกันกับน้าสะพ้าย
เขาก็ล็อกบ้านเลยแล้วขังน้องผมไว้ในบ้านคนเดียว

หลังบ้านเนี่ยเป็นเปิดโล่ง แล้วก็เป็นทุ่งแบบทุ่งหญ้าเลย ซึ่งหญ้าสู
น้องผมบอกว่าคือเดินออกไปไม่ได้แน่
แล้วก็บันไดบ้านเนี่ยก็คือเป็นบันไดไม้ชันนะครับที่เป็นซี่ซี่ซี่
แล้วก็ข้างๆบันไดเนี่ยก็จะปิดด้วยไม้อัด
ทีนี้พ่อแม่ไปเล่นไปเล่นฟิตเนส
สบายแล้วสิไม่มีคนคอยคุม
ด้วยความที่คุณพ่อเขาเนี่ยเอา เอากุญแจของไอ้ลิ้นชักเก็บเงินเนี่ยวางไว้ตรงบันได
เขาก็บอกโอเควันนี้สบายแล้วไม่มีใครอยู่ อืม
ไอ้กล่องกล่องนี้อยู่บันไดชั้นที่ประมาณสี่หรือห้าเนี่ยครับก็เดินไป
พอจะก้มตัวลงหยิบปุ๊บมันมีเสียงมาจากมันมีเสียงคนเดินนะครับ
ตึกตึกตึกตึกคือบ้านไม้อะพี่แจ๊ค
น้องก็เอ๊ะ บ้านข้างๆทำไมวันนี้เดินดังจัง

อยู่อยู่คนเดียว แล้วก็มันดังขึ้นดังขึ้น
น้องน้องผมบอกว่า มันไม่ใช่ข้างบ้านแล้ว เสียงมันอยู่ข้างบน
สักพักหนึ่งไอ้เสียงเนี่ยมันก็ตึกตึกตึกตึกตึก

เอามือจับกุญแจปุ๊บเสียงมาอย่างนี้พี่แจ๊ค

มขู่ เออ ใช่ น้องผมก็ เสียงอะไรวะ ยังยังมือยังกำกำกุญแจอยู่นะ
อืม ก็ยังกำอยู่คิดในใจ เอาวะเงยหน้าขึ้นไปดูซะหน่อย อืม
พอเงยหน้าขึ้นไปพี่แจ๊ค สิ่งที่เขาเห็นเขาบอกว่า เป็นขาคน
อย่างแรกเลยเห็นเป็นขาคนยืนอยู่ถัดลงมาจากด้านบนประมาณสี่ขั้น
พี่แจ๊คคิดดูนะเขาเดินขึ้นไปสามขั้นเพื่อจะหยิบกุญแจ
ไอ้นั่นเดินลงมาสามขั้นบันไดประมาณสิบห้าขั้นแล้วจะเหลือช่องตรงกลางนิดนึง
ก็คิด ใครตอนแรกตกใจนึกว่าโจรเพราะว่าบ้านไม้อะมันจะงัดเข้ามาจากทางข้างบนก็ไม่แปลก

จะเอาเงินไปเติมไปเติมตังค์เพื่อคุยกับผู้ชาย ใช่
ต้องเอาเงินให้ได้ก็กำแน่นเลย

เสร็จปุ๊บตัวเองก็วิ่งลงมาวิ่งลงมาเพื่อจะไปหน้าบ้านไปไปไปที่โซฟา ครับ
พอวิ่งลงมาปุ๊บสะดุดขาตัวเองล้ม อ่า
ล้มเสร็จ พยายามลุกขึ้นมาแล้วก็ไปขดอยู่ตรงโซฟาเนี่ยแล้ว ครับ

พี่แจ๊คคิดไอ้ผ้าห่มพวงหลีดอะ

มันจะเป็นผ้าทอรูอะ

เขาก็บอกว่าแสงมันมาจากหน้าบ้าน ครับ

คือพอโยนกุญแจปุ๊บวิ่งมาถึงตรงนี้
ปุ๊บอะ ไฟในบ้านดับหมดเลยพี่แจ๊ค

อุ้ยเออ แล้ว

เขาก็อยากรู้ว่าไอ้สองคนนั้นน่ะ

วิธีก็คือเอาตาตัวเอง
เขาบอกว่าเขามองไปเนี่ย

แต่น้องผมบอกว่าจะกลับไปเอากุญแจยังไง

คือในหัวคือคิดแต่ว่าจะเอาตังค์อะ
พอพูดเสร็จปุ๊บไอ้เสียง

เสียงตีอะ เงี้ย ครับ

กลัวไม่เอาแล้วเออไม่เอาแล้ว

จังหวะนั้นเจ้ากรรมตัวเองบอกว่า

ตอนนั้นน่ะที่ซวยที่สุดคืออะไรบอกอะไรอะ

ยังไงก็ต้องผ่านผมก็นั่งอุ้ยยังไงดี

ยังไงก็ต้องฝ่าไอ้บันไดเนี้ยไปให้ได้ อ่า

ผ้าห่ม เกี่ยวไอ้แหลมเนี่ย อุ้ย

ร้องแหกปากดิ แหกปากดิโยนโยนผ้าทิ้ง โยนผ้าทิ้ง เออ
วิ่งเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเสร็จทำธุระเสร็จ อืม
โอ้ย เมื่อกี้ถึงขั้นเอามือดึงเลยนะ แล้วคิดในใจ
จะไม่ออกไปดีกว่าเดี๋ยวรอพ่ออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพ่อกลับมา
ก็ออกไปปลอดภัย ขอโทษ ห้องน้ำอะ มันเป็นไม้ตีขึ้นไป
แล้วมันมีช่องอยู่ข้างบนครับมันก็หันไปมองคิดในใจ
แล้วถ้าเกิดเขาโผล่มาตรงช่องล่ะ หนีไม่รอดเลยนะครับ
เพราะมันอยู่ในห้องน้ำมันออกไปไหนไม่ได้ ผมก็ โอ้ยตายแล้ว ใช่
เอาไงดีก็เลยเปิดประตูแง้มประตูออกไป ออกไปมองอ้าว
กับผ้าพุ่งไปหน้าบ้าน เออพุ่งไปหน้าบ้าน โอ้โหสุดว่ะ สุดว่ะเออนี่ผู้หญิงใช่ไหม
ผู้หญิง พุ่งไปหน้าบ้าน แล้วก็ไปขดอยู่ที่เดิมโอ้โหโคตรสุด เออ ครับ
เสร็จมันก็ยังไม่คิดว่ายังไม่ละความพยายามกับ เออไอ้เรื่องเงินเนี่ยยังไงก็ต้องเอาให้ได้ จะเอาตังค์
มุ่งอะ มุ่งอะอืมคนเราอะความรัก ต้องหาเงินมาโทรศัพท์หาแฟนให้ได้ ไม่ยอม ครับ
ก็ยังคิดอยู่ว่าจะเอาเงิน พอคิดเสียงตีก็มาทีนึง

ต้องใช้ก็ยกให้ไป พอเก็บมุ้งแอร์พี่แจ๊ค หลังมุ้งอะ มันมีเสาอยู่ต้นหนึ่งน้ำมัน เยิ้มเลย อืม อืม อืม อ๋อก่อนนั้นคือไม่เห็น แต่มุ้งเนี่ยมันบังอยู่พอเอา มุ้งออกไปปุ๊บเป็นเสาตกน้ำมัน เออ อืม ไม่เห็น ใช่ ใช่ครับ คือพอเห็นปุ๊บ น้องผมก็ถามแม่ ทำไมบ้านเรามีเสาตกน้ำมันด้วยอะ นะผมบอกว่าก็มีมาตั้งนานแล้วไม่ เคยเห็นหรอ บอกไม่เคยเดี๋ยวครั้งแรก อืม อืมอืม อืม
จนถึงบางอ้อว่าอ๋อ ที่แม่บอกว่าไม่ใช่ตากับยาย อันนี้อะ เดี๋ยวนะแต่มาเป็นคู่นะ ผู้ชายกับผู้หญิงนะ แล้วส่วนมากเสาตกน้ำมันเราจะนึกถึงผู้หญิง แล้วผู้ชายอะ ไม่ใช่ตากับยาย อันเนี้ย ใช่ ใช่ ผู้หญิง ก็ผู้ชายเนี่ยเห็นน้าผมเขาบอกว่าน่าจะมาจากตรงตีจูเอียะนั่นแหละ หนักกว่าตากับยายอีกเออ เออ ครับ อืม ทีนี้ ทีนี้ดักบน ล่างไง บนล่าง มาถึงก็เจอคู่เลยทีเดียว
น้องผมก็บอกโอ้โหตั้งแต่ครั้งตั้งแต่วันนั้นมาก็เหมือนกับเปิดโลก ว่าเราเริ่มเห็นของพวกเนี้ย เขาก็จะเห็นมาเรื่อยๆครับ ใช่ คือคือคือเขาบอกว่า มันกลายเป็นว่าจากแต่ก่อนที่แบบเขาเขา กลัว มันมันเหมือนกับหลังๆมาเริ่มไม่กลัวแล้วเ พราะว่าไอ้ครั้งนั้นที่เจอมันหนักอืม อืม อืม นี่เขาคิดว่าเป็นการเปิดโลก เอออืมอืม อืมอืม โหเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สุดแล้วเขาว่า อย่างนี้นะ
กับความอลหม่านในบ้านของตัวเอง พยายามจะขโมยเงิน พ่อแม่ แต่ว่า เพื่อโทรหาผู้ชาย เป็นชื่อเรื่องว่าผู้ชายเป็นเหตุ ก็คืออยากจะโทรหาผู้ชายแต่ไม่มีตังค์อะ ต้องหาตังค์ไปเติมเงินซึ่งสมัยก่อนการเติมเงินมันก็คงไม่ไม่ ไม่ง่ายเหมือนสมัยนี้ ใช่ครับใช่ เพื่อเพื่อโทรหาผู้ชาย คนหนึ่งใช่ ใช่ครับครับไม่ง่ายพี่แจ็คแล้วพี่แจ็คคิดดู เด็กอะเติมเงินบางทีเอาเงินไปพันหนึ่งอะ โหเติมเงิน ใช่
พันพันพันหนึ่งโทรศัพท์ถือว่าแพงเยอะ มากเลยนะ อืม แพง แพงสมัยก่อนแพง คือพยายามหาเงินเพื่อที่จะไปไปคุยกับผู้ชาย แต่ปรากฏว่า บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในบ้านอะมาปรามเอาไว้ แต่ไม่ใช่ตายาย คือถ้า ตายายเนี่ยจะมามาดีกว่านี้แล้วตอนแรกไปโทษตายายด้วยนะ ตายายมาแกล้งอะ นึกถ้าสิ่งนั้นเป็นตายายจริงตายายก็ไม่ได้แกล้งแต่มาปครับ ใช่ครับ ไม่ใช่ตายาย ใช่ใช่ ใช่ ราม มาปรามในสิ่งที่ มาปราม ใช่ครับ
คือมองเข้าไปข้างในยังไงก็ไม่เห็นของข้าง

บ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่เหมือนกับ
เหมือนผมไปถามคุณพ่อผมนะ

อาผมน้าผมเนี่ยเขาจะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
อาม่าก็เลยเหมือนกับดูทำเลอะไรอย่างนี้

ต้องถามว่าอาม่ารู้ไหมว่าบ้านหลังนี้มีเสาตกน้ำมัน

นี่แหละคือเป็นสิ่งที่ผมไม่ทราบ

เพราะว่าถ้าท่านรู้เนี่ยผมก็บอกโอเค
เข้าใจ มุมมองใช่นั่นก็สุดเหมือนกันนะ
ถ้าท่านรู้บอกว่าเฮ้ยถ้าบ้านนี้มีเสาตกน้ำมัน
แล้วก็มันอยู่ในทำเลที่เราเรียกกันว่าทางสามแพร่ง
ซึ่งโดยปกติทั่วไป

เพราะมันมีมันมีปัจจัยหลายอย่าง

ในเรื่องของสถิติที่มันจะเกิดอุบัติเหตุ
ยิ่งเป็นถนนตรงมาแล้วมันเข้าบ้านอย่างนี้เลยอะ

ส่วนมากที่ตั้งอย่างนี้จะเป็นที่ตั้งของวัด

แล้วก็คือเวลาแกไปที่ไหนเนี่ย

ผมอยู่ตอนผมโตมาเนี่ยครับ

ผมก็ม่าม่าจะเอาไปทำไม
บางทีมันก็ไม่ได้ทำเลดีเสมอไปด้วยนะ

แต่แกอยากได้ เออ

คนเรามีความชอบมีความถูกฉลก

แล้วเอาไอ้เสาต้นนี้ก็คือ

บางคนไปไปซื้อไม้มา

เพราะเขาเก็บตังค์มาทั้งชีวิต

แต่คือด้วยด้วยด้วยลักษณะรูปร่างอะ

เป็นการประสานจับมือกัน
จับ มือกัน ใช่ ระหว่างตีจูเอียะและเสาตกน้ำมัน โคตรเดือดอะเออนึกภาพตอนเด็กคนหนึ่งเปิดจากห้องน้ำแล้วยืนบนผ้าแล้วสไลด์ตัวเองเพื่อให้ตัวเองไปอยู่ใน

น้องผมบอกว่าตอนนั้นแบบซูเปอร์แมนมาก

ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องผีอย่างเดียว
อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการนะครับ

รอรับเรื่องราวจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

เราก็จะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์หลอน
เหล่าบรรดานักเล่าเรื่องผีทางโซเชียล
ยูทูปไทยรัฐของเราที่นี่เท่านั้น

พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
และสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญของเรานั้นจะเป็นใคร
ต้องคอยติดตามกันให้ดีครับ
สำหรับค่ำคืนวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันวันศุกร์หน้าวันนี้ไปแล้วครับ

รับ รับชมเรื่องราวผีโคตรดุกับ
การสถานีผีดุในเพลลิสต์นี้คลิกเพื่อรับ
ชมกันได้เลยครับ